เป็นเรื่องที่ต้องการกำลังใจจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานนี้รถปลดทุกข์ได้นำเสนอเรื่องราว
ของคนดีเป็นพลเมืองดีชาวลำปางนั่นเองนะคะ

ที่จอดรถเสียอยู่บนสะพานข้ามแยก ตากสินค่ะ อืม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกลางดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมา
และขณะที่พลเมืองดีคนนี้ลงไปช่วย

รถแท็กซี่คันหนึ่งขับมาแล้วก็ชน
ทำให้ร่างของพลเมืองดีท่านนี้เนี่ย
ตกลงมาจากสะพานแล้วก็เสียชีวิต
แน่นอนค่ะว่าครอบครัวก็รู้สึกเสียใจ

เพราะว่าหลังจากที่สามีเสียชีวิตไป
ภรรยาต้องเลี้ยงลูกสาวที่วัยกำลังน่ารักเลย

ใช่ค่ะวัยเจ็ดเดือน
ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับคุณรุ่งนภาภรรยา
ของพลเมืองดีท่านนี้เรียบร้อยแล้ว

จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันในรายการเลยนะคะ
ใช่ครับวันนี้เราเชิญคุณรุ่งนภา
รวมทั้งลูกสาวมาอยู่ในรายการของเราแล้ว

วันนี้คุณรุ่งนภานะครับภรรยาของผู้ที่เสียชีวิต
รวมทั้งที่นั่งอยู่นี่เลยครับ
น้องชมพู่นะฮะซึ่งเป็นลูกสาววัยเพียงเจ็ดเดือนครับ
ท่านแรกครับขอต้อนรับคุณรุ่งนภาธนสารสกุลนะครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณกิติศักดิ์ผู้ประสบเหตุเสียชีวิตครับ
แล้วก็น้องชมพูเป็นลูกสาววัยเจ็ดเดือนครับ
อีกท่านหนึ่งครับคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงครับ
ท่านเป็นทางด้านของรองภูมิในการสำนักกิจการ
และโครงการในพระดำริ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
สำนักงานอายการสูงสุดสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ

แสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
แล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองท่านด้วย

คุณรุ่งนภาคะสอบถามเรื่องคดีนิดนึงค่ะ

กลางดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ผ่านมา สามสี่ วันแล้ว
ความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงบ้างคะ

ตอนนี้เขาส่งเข้าคุกแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีการติดต่อช่วยเหลือใดมา

ตั้งแต่เกิดเหตุ เจ้าของอู่รถยังไม่ได้ติดต่อมาเลย ค่ะ

ค่ะแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
เรามีการติดต่อไปทางอู่รถไหม
เรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องต่างมีไหมคะ?
คือหนูยังไม่มีเวลาที่โทรไปหาเขาเลยแล้ว

ก็คือช่วงนี้ถ้าเกิดพูดง่ายคุณรุ่งนภาก็กำลังยุ่ง
อยู่กับการจัดการพิธีต่างใช่ค่ะครับ
จัดการพิธีจะมีพิธีชาปนกิจในวันนี้

เป็นคนนิสัยยังไงเป็นสลักของครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
เสาหลักค่ะเป็นคนดีมีน้ำใจค่ะ
ไปไหนก็ชอบช่วยเหลือคน

ขับรถรับจ้างทั่วไปค่ะ
ครับรายได้สองคนทั้งคุณรุ่งนภาคุณกิติศักดิ์นี่

ก็ถ้าทำด้วยกันสองคนก็น่าจะพ

ก็เลยเหมือนทำช่วยกับข้าวค่ากับข้าวอย่างนี้นิดหน่อย

ปกติคุณรุ่งนภามีรายได้มาจากตรงไหนบ้าง

ก็ขายอาหารอย่างนี้ค่ะ
พวกไก่พวกนี้ไปทำที่ตลาดนัดอะค่ะ อ๋อ

ก็เลี้ยงดูน้องชมพู่คนเดียวเลยใช่ไหมครับ

งั้นขออนุญาตถามท่านท่านรองผอครับ
ในกรณีแบบนี้ผู้เสียชีวิต

เราจะลงเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างครับ
ก็สำนักงานกิจการและโครงการในพระดำริสำนักงานสุดนะครับ
ปกติเราให้รางวัลคนดีที่เรายกย่อง

และเหตุความรุนแรงต่อผู้อื่นนะครับ
ไม่ว่าเหตุร้ายนั้นจะถึงขั้นอาชญากรรมหรือไม่ก็ตามนะครับ
อย่างกรณีนี้ครับคุณเกียรติศักดิ์คนดีของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ
ท่านเห็นผู้หญิงที่รถยางแตกเปลี่ยนยางอยู่บนสะพาน

ก็คือคนดีที่มีน้ำใจ ไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อืม
จนกระทั่งถ้าท่านไม่หยุดช่วยท่านก็คงกลับถึงบ้าน
แต่เพราะความดีความมีน้ำใจนะครับไปหยุดช่วย
ทำให้คุณกิตติศักดิ์กลับไม่ถึงบ้านไปประสบอุบัติเหตุเสียก่อน นะครับครับ
ในลำดับแรกนะครับเราก็จะมี เสื้อ นะครับ
คนดีที่เรายกย่องเดี๋ยวจะมอบให้นะครับ ครับ

ซึ่งสำนักงานสุดจัดงานเป็นประจำทุกปีนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ท่านจะเสด็จนะครับที่สำนักงานสุดที่แจ้งวัฒนะ
เราก็จะนำนะครับไปรับเกียรติบัตรแทน คนดีของเราคุณเกียรติศักดิ์ที่จากไปนะครับ

อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะประสานความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ
เช่นหน่วยงานที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้
อย่างน้อยในชั้นต้นได้บอกแล้วว่ายังไม่ได้รับการติดต่ออะไร
โดยขั้นตอนทางกฎหมายเดี๋ยวพนักงานสอบสวน

ซึ่งโครงการในพระดำริก็อยู่ที่สำนักงานสูงสุดอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็จะประสานอายการเจ้าของสำนวนนะครับที่ที่เกิดเหตุ

แล้วในขณะเดียวกันสำนักงานสุดก็ยังมีสำนักงานคุ้มครองสิทธิ

ที่จะคอยให้คำแนะนำว่าสิทธิของเขาควรจะได้อะไร
ควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างไร นะครับอืม
เพราะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้นำให้ผมดูแล้ว
มีสูติบัติใบเกิดของน้อง นะครับ ค่ะ
ให้ดูนะครับเราก็จะมาดูว่าเราช่วยเหลืออะไรบ้าง นะครับ ครับ
แล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่สามารถจะให้ความช่วยเหลือได้นะครับครับ

แล้วเราจะพยายาม ดูแลให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ
ขออนุญาตกลับมาที่คุณรุ่งนภาหรือว่าคุณหนิงใช่ไหมฮะ
วันที่เกิดเหตุเราพอทราบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไหมครับ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณกิติศักดิ์บ้างฮะ
คือตอนแรกไม่ทราบอะไรเลย ทีนี้ว่ามันผิดเวลาไงครับ ครับ
ประมาณว่าตีสองเงี้ยฝนตกแล้วเราก็ไปตามโทรไปตามเขาไลน์ตามเขา ค่ะ
เขาก็ไม่ตอบ โทรไปเท่าไหร่เขาก็ไม่รับ ค่ะ ครับ
ก็ดูเอ๊ะทำไมอยู่ตรงนี้นานแล้ว

หมายถึงจุดที่ประสบเหตุใช่ไหม อืมอืม ใช่ ก่อน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่คุณเกียรติศักดิ์จะออกไปข้างนอกบ้าน

แล้วคุณหญิงได้ห้ามหรือได้ ทัก อ่า ห้าม แล้ว
แบบวันนี้ไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างนี้พักผ่อนเถอะ

มันเหนื่อยมาทั้งวันอะไรอย่างงี้เขาบอกไม่ไปไม่ไม่ไม่
ได้อะ เดี๋ยวไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาค่ะ ครับ
คุณหญิงรู้สึกว่ามีรางสังหรณ์อะไรบอกบอกเราก่อนจะเกิดเหตุบ้างไหมฮะ

ปกติหมด แต่ทีนี้พอเริ่มติดต่อไม่ได้
ไลน์ตามก็ไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ได้
พอรู้ว่าอยู่ตรงนี้ แล้วยังไงต่อคะ? ค่ะ
ตอนแรกรู้ก็น่าจะประมาณตีสองกว่า
ก็ไลน์ถามเขาอีกทำไมอยู่ตรงนี้ นานแล้วนะ

เขาก็ไม่ตอบ จนเราทนไม่ไหวอะค่ะ อืม
ตีสามหน่อยเราก็ขับรถออกไปตามหาเขา

แล้วพอไปถึงจุดเกิดเหตุสภาพที่เราเห็นเป็นอย่างไรบ้าง

เรามองไปเห็นทางขวามือว่ามันมีรถมูลนิธิอยู่เยอะ

แล้วก็นอกจากนั้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งท่านด้วยก็คือผู้หญิงที่รถเสียอยู่

แล้วที่งานเจ้าของอู่รถแท็กซี่
มีการมาพูดคุยกับคุณหนิงบ้างไหมครับ?
กับเหตุที่มันเกิดขึ้น เออ
เจอกันที่โรงพักอะค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับหนู
เขาก็คุยกับตำรวจแล้วก็เหมือนกับว่า
ตามเรื่องประกันรถของเขาอะไรอย่างเงี้ย

มีการมาจ่ายชดเชยเยียวยาในเบื้องต้นบ้างหรือยัง

คุณหนิงมีการติดต่อไปกับหน่วยงานไหนไหมคะ?
เรื่องเกี่ยวกับความช่วยเหลือต่าง อ๋อ
ที่นี่ของตัวหนูยังไม่ได้ติดต่อที่ไหนค่ะ
แต่ว่าทางตำรวจค่ะสนสำเล
เขาก็ช่วยประสานงานให้อย่างนี้
ก็จะมีนักข่าวอะไรโทรมาหาอย่างนี้

ครับครับ เขาก็บอกเรื่องคดีอะนะคะ
เขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยพี่ก็ช่วยเต็มที่แล้วคือเขากลัวหนี

ซึ่งทางแท็กซี่เขาบอกว่าเขาหนีไปตั้งหลัก

ทีนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าช่วยให้เขาเอาไปขังก่อน

ทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงพี่ก็จะช่วยให้ถึงที่สุด

อยากจะบอกหน่วยงานไหน
หรือบอกใครให้มาช่วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราบ้างครับคุณหญิงครับ
ก็ อยากจะให้ความเป็นธรรมกับคนตายหน่อยค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาก็มีความดีเนาะ

ก็ให้หันมาดูแลเขาบ้างอย่างนี้ค่ะ
จากทางเจ้าของอู่รถอย่างนี้ ช่วยติดต่อมาหน่อยก็ดี

ครับ แล้วก็ อยากแบบ ให้เขาซ่อมรถให้เรา
เพราะว่าต้องใช้ขายของเพื่อที่จะเลี้ยงลูก
รถที่ขับไปคือรถของครอบครัวเราที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ

ตาม ตามข่าวที่เห็นนะคะ
พังหมดแอร์แบ็คแตกสองลูก ครับ

เพราะฉะนั้นเรื่องของการซ่อมรถ
ถ้าเกิดว่ามีรถหลังจากนี้ต่อไป
คืออย่างน้อยก็จะได้คิดถึงเรื่องของการทำมาหากินต่อ
วางแผนไว้ไหมว่าหลังจากนี้ไป
เมื่อสูญเสียเสาหลักของครอบครัวแล้ว
ลูกน้อยน้องชมพูวัยเจ็ดเดือนวัยกำลังน่ารักเลย
สองชีวิตแม่ลูกจะทำยังไงต่อคะ
ก็ต้องสู้อะค่ะ
ก็จะต้อง เลี้ยงเขาต่อไปหางานทำหาขายของอย่างเงี้ยค่ะ
เลี้ยงเขาให้เป็นคนดีต่อสังคมต่อไป
เหมือนกับพ่อของเขาที่เป็นคนดีแบบนี้
ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือรถใช่ไหมฮะที่ประสบเหตุ
สภาพนี่คือพังอย่างนี้เลย
มีประกันไหมครับของทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ของแท็กซี่นี่พรบเขาขาด

พรบเขาขาดประกันรถยนต์ก็ไม่มี อืม
ของรถเราเองเนี่ยพรบเพิ่งขาดไป
ไม่ใช่พรบค่ะประกันรถยนต์เพิ่งขาด ไปสามวัน ครับ
วัน อืมก่อนจะประสบเหตุ

แล้วพอบอกกับทางประกันยังไงบ้าง
ประกันรถยนต์เราโทรไปแล้วเขาก็บอกอย่างเดียวว่า

ค่ะ เพราะฉะนั้นทางประกันเขาก็เลยบอกว่า นะฮะ
เขาจะไม่ได้รับผิดชอบเยียวยาในส่วนนี้เลย ใช่ค่ะ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาช่วยทั้งเรื่องของคดี

จะได้มีในการทำมาหากินต่อไป

เราจะกลับมาแล้วก็พูดคุยกัน

มีการเยียวยาครอบครัวของคุณหนิง

ต้องหาช่องทาง

เขาในการเรียนหนังสือ ครับ ค่ะ

ด้วยค่ะ อาจจะดูช่องทางอะไรต่อไปค่ะ ครับ

เว็บไซต์อะไรได้ไหมพอจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ไหมครับทั้งสองคนแม่ลูก ก็เปลี่ยน
ค่ะ ลำบากมากขึ้นคือ
คือ มันเหมือนขาดอะไรไป
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ลูกทุกวันอยู่บ้านกลับบ้านทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ตั้งหลายวันแล้ว เออเขาก็นิดหน่อยอะค่ะ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ไลน์เสียงของพ่อเขาไว้ ก็ ค่ะ
เปิดให้เขาฟังเขาก็จะยิ้มจะดีใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ

มาตรงนี้จะเห็นว่าบนโต๊ะนั้นมีเสื้อ

ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ

ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
เฉยต่อเหตุร้ายและเหตุความรุนแรงต่อผู้อื่น ครับ
สำนักงานโครงการพระราชดำริสำนักงานสุดก็ไม่เพิกเฉยกับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ไม่ถึงบ้านนะครับวันนี้เรามีชั้นต้นก็คือเสื้อ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ก็จะมีกระดิ่งประธาน
จากพระเจ้าหลานนะครับตรงนี้นะครับ
ที่จะขอมอบนะครับให้เอ่อ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ
ขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับขอมอบจากท่านรองเลยนะครับ

เป็นด้านที่เราขอมอบรางวัลคนดี

ทีนี้สอบถามท่านรองต่อค่ะว่ากรณีนี้ถ้าสมมุติเกิดเราจำแนกเรื่องของการประสานงาน
ทางท่านรองผอช่วยประสานงานตลอดเลย ทั้งทางเรื่องรูปคดีเรื่องของการเยียวยา
อย่างคดีนี่เรื่องแพ่งเรื่องอาญานี่ประสานงานต่อยังไงนะคะ
ครับก็ในส่วนคดีอาญาเนี่ยครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาก็จะทำสำนวนส่งพนักงานอัยการนะครับ ค่ะครับ
พนักงานอายการก็จะรับสำนวนแล้วก็ทำไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
ก็คงจะดูการสอบสวนอีกทีว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวทางโครงการพระดำริก็จะช่วยประสานงานติดตามให้นะครับ
ส่วนคดีทางแพ่งนะครับเรามีสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์
และช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายซึ่งเราจะช่วยประสานงาน
ให้เข้าไปให้ความช่วยเหลือดูว่าจะเรียกร้อง ความเสียหาย
ได้รับการชดเชยอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวทางสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
สำนักงานสุดจะช่วยช่วยดูครับ โดยทางเราจะช่วยประสานงานให้ครับ
ในเบื้องต้นสิทธิ์ของผู้ตายจากเหตุการณ์แบบนี้
จะได้รับอะไรอย่างไรบ้างครับ
ถ้าสำนวนการสอบสวนออกมานะครับว่าฝ่ายแท็กซี่ขับรถประมาทนะครับอืม
ซึ่งเราก็คงเห็นกันจากภาพแล้วนะครับ เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ครับ
ในทางแพ่งก็สามารถที่จะเรียกร้องค่าชดเชยนะครับ นะครับ ครับ
หรืออย่างน้องเนี่ยนะครับ มีเอกสารมีสูจิบัตรนะครับ อืม
ก็เรียกร้องว่าเขาขาดไร้อุปการะอะไรนะครับ

ครับซึ่งอาจจะต้องไปดำเนินคดีในส่วนแพ่งก็ว่ากันไปครับ
ค่ะที่ได้สอบถามท่านรองผอเรื่องของการขอรับสิทธิ์ต่าง
อย่างคุณรุ่งนภาเองต้องเตรียมเอกสารต้องเตรียมหลักฐานอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับในชั้นนี้ก็คงจะมีใบเกิดของน้องนะครับ
เอกสารทะเบียนบ้านนะครับค่ะ
ก็เตรียมไว้นะครับที่จะไปใช้ ยื่นนะครับ
ในส่วนที่เขาจะมอบความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ ค่ะ
อนุญาตถามถามเผื่อคุณผู้ชมที่ดูได้ไหมครับว่าถ้าเกิดแบบนี้ลักษณะคล้ายกัน
จริงๆแล้วสำนักงานอัยการจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ครับ

เรามีสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายอยู่แล้ว

หรือจะติดต่อขอผ่านมาทางสำนักงานโครงการในพระดำริก็ยินดีครับ ค่ะ
ท่านพิมพ์คำว่าสอเสือพอพานพอสำเภา
ก็จะเห็นนะครับสามารถส่งข้อมูลเข้ามา
แล้วจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับไปหาท่านนะครับ ครับ
อันนี้ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาไหมคะ
ว่าจะต้องเข้าข่ายเป็นพลเมืองดีอะไรยังไงบ้างคะรองผอคะ ถ้า
ถ้าการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับ
สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
ให้ให้ความช่วยเหลือเป็นประจำอยู่แล้ว เป็นหน้าที่ปกติของเรานะครับ ค่ะ

ไม่ว่าจะประสบเหตุอย่างนี้หรือพี่น้องประชาชนไม่ถึงกับประสบเหตุนะครับ
แต่ไม่มั่นใจจะต้องเซ็นสัญญาว่าจะถูกเอาเปรียบหรืออะไร
ก็ตามถือไปปรึกษาอัยการได้เลยครับเขาจะช่วยดูให้
ไม่ให้ท่านถูกเอารัดเอาเปรียบทรัพย์สินที่ท่านหามาจะได้เก็บไว้ให้ลูกหลานท่านนะครับให้เกิดความเป็นธรรมท่านจะเซ็นสัญญาอะไรก็ตามเขายินดีดูให้ครับ อืมครับ อะคุณผู้ชมครับเรามาต่อที่เรื่องของการเยียวยากันบ้างกับ
ครัวของพลเมืองดีรายนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับคุณเกิดโชคเกษมวงจิตครับผู้เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้านเรื่องของการส่งเสริมการระงับข้อพิพาทของกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ

คุณเกิดโชคครับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น
ผู้ที่เสียหายสามารถเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมได้บ้างไหมครับ

ในด้านการเยียวยาของภาครัฐนั้นนะครับ
ทางกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพมีพระราชบัญญัติช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย
อันเกิดจากการกระทำความผิดทางอาญาของผู้อื่น
ทางเราไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยอย่างเงี้ยเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเงี้
ทางรัฐมีพรบฉบับนี้เยียวยาให้กับประชาชนในวงเงิน
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทอยู่แล้วครับในกรณีที่เสียชีวิต
ก็คือสามารถมาขอเงินได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ได้ครับได้เลยครับ
ต้องมีเอกสารอะไรไปยืนยันรับรองเพิ่มเติมไหมครับ
ก็แนะนำว่าให้ไปขอเอกสารการแจ้งสิทธิ์ที่ตำรวจ
ว่าเราเราขึ้นไปแจ้งความแล้วทางสถานีตำรวจจะให้ใบแจ้งสิทธิ
ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี กับกับการเป็นการทำร้ายร่างทำร้ายร่างกายครั้งนี้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจก็จะให้ใบมาให้มายื่นขอรับเงินที่กรมคุ้มครองสิทธิ์
ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็จะเข้าสู่คณะอนุกรรมการพิจารณา
แล้วก็เข้ากรรมการพิจารณาจ่ายให้
ยิ่งถ้า เป็นพลเมืองดีแบบนี้เราอาจจะมี เงินเพิ่มพิเศษในส่วนของพลเมืองดี ค่ะ อ่า
เพิ่มจากหนึ่งแสนบาทขึ้นไปให้อีกครับ
คือตรงนี้ถ้าสมมุติเกิดเป็นพลเมืองดีนี่ตามหลักเกณฑ์ก็คือจะมีส่วนเพิ่มเติมจ่ายให้อยู่แล้วด้วยเหรอ?
ใช่ครับคือในกรณีคนปกติเนี่ยจะได้ในวงเงินไม่เกินหนึ่งแสน
แต่ถ้าเป็นพลเมืองดีถ้าเราสามารถให้เห็นว่าเป็นพลเมืองดี
มันจะมีความเป็นพลเมืองดีเราจะให้สิทธิพิเศษของพลเมืองดีเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
คุณเกิดโชคครับแต่ว่าทางด้านของภรรยาของผู้เสียชีวิตนั้นไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมครับ
ได้หมดครับก็ให้พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตมารับได้เลยครับ
ว่าเรื่องของคือความเป็นทายาทยังมีอยู่ตามกฎหมายครับ
ค่ะ ก็คือใช้ความเป็นทายาทตามกฎหมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่เองเจ้าของอู่รถแท็กซี่เองยังไม่มีการติดต่อเลย
อีกส่วนหนึ่งนั้นมันเป็นเรื่องของการดำเนินคดีอาญา
เมื่อเราแจ้งความแล้วทางสถานีตำรวจก็จะดำเนินคดีไปโดยโดยอำนาจหน้าที่ของตำรวจ
เมื่อสืบพยานสืบอะไรแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะดำเนินการไป
มีการฟ้องร้อง หรือ ถ้าได้ได้ถ้าได้เลข แท็กซี่ได้ ได้ตัวคนขับแท็กซี่แล้ว
ก็จะมีการดำเนินคดีอาญา แต่ถ้าหากว่าไม่มีการดำเนินคดีอาญา
ไม่มีการฟ้องร้องอย่างไรทางทางกระทรวงยุทธรรมมีกองทุนยุติธรรม
มีเงินอีกตัวหนึ่งที่เราจะไปดำเนินการในส่วนนี้ให้
ในการช่วยเหลือในเรื่องของทนายความให้นะครับ
ในส่วนนี้ทางผู้เสียชีวิตนั้นมีบุตรสาววัยเจ็ดเดือนด้วย
ตรงนี้จะสามารถเบิกอะไรเพิ่มเติมให้กับบุตรสาวตรงนี้ได้ไหมครับ
ก็คือในส่วนของบุตรสาวถ้าเกิดมีบุตรสาวเจ็ดเดือน
ถ้าเป็นความเป็นพลเมืองดีนี่ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์อาจจะติดต่อประสานทางพม.
ให้ช่วยดูแลให้ได้ครับเพราะว่าใน ส่วนของการดูแล พลเมืองดี อ๋ อ
จริงมันก็อาจจะมีหน่วยงานอื่นที่อาจจะมีกฎหมายสำหรับดูแลอยู่ครับ
ค่ะ คุณเกิดโชคคะอย่างในกรณีนี้ที่บอกว่า
เอกสารต่างที่ต้องเตรียมมาสักครู่นี้
เราสามารถไปยื่นขอรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันไหนอะคะ
ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันเกิดเหตุครับ
แสดงว่าณตอนนี้ก็คือสามารถเตรียมเอกสารต่างไปยื่นได้เลย
ได้เลยครับมายื่นเอาไว้ก่อนก็ได้ครับเอกสารยังไม่ต้องครบ

ค่ะ เพราะฉะนั้นให้คำแนะนำนิดนึงละกันค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่แล้วก็ต้องการเรื่องของ คำแนะนำแบบนี้ ครับ
จะไปยื่นขอความช่วยเหลือต้องไปที่ไหนอย่างไร
หรือว่า มีช่องทางในการติดต่อ ยังไงคะ แนะนำว่าถ้าใครถ้าใครถูกทำร้ายเอ่อเป็นอันตรายแก่ร่างกายนะครับค่ะ
โดยที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยครับ ค่ะ
ในกรณีของคุณรุ่งนภานี้ถ้าเกิดว่าไปยื่นเสร็จปุ๊บ

เงินที่จะได้รับนั้นกรอบเวลาจะเบิกจ่ายได้กี่วันครับท่านเกิดโชคครับ
เอ่อถ้างบประมาณ
มาณ หลวงยังไม่หมดนะครับ
หมายถึงว่าในปีนึงเราได้งบประมาณ

ในต้นต้นปีก็จะเร็วหน่อย
คนยื่นมาก็จะได้ภายในระยะเวลาไม่เกินประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ
อาจจะเร็วกว่านั้นถ้าเกิดเราเป็นเร่งเคสเร่งรัดพิจารณาในเคส
กรณีบางอย่างที่เราเรายกขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษ
แบบนี้ครับ ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องฝากคุณเกิดโชคในการประสานงาน

ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับครับค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณรุ่งนภาหลังจากที่จัดการพิธีต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าภายในหนึ่งปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
จากหลายๆหน่วยงานก็อยากจะขอบคุณทุก
ทุกหน่วยงานที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ครับ
ก็ขอบคุณมากหนูก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ยังไง
ก็จะเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของสังคม

เราเข้าใจถึงความรู้สึกของความสูญเสีย
แต่ลึกแล้วเชื่อว่ารู้สึกเสียใจมองหน้าลูกแล้ว
สิ่งที่เราคิดอยู่ในใจของเราตอนนี้คืออะไรคะ?

ก็บอกเขาอะค่ะว่าพ่อไม่อยู่แล้วนะไม่เป็นไร
พ่อของหนูเขาทำความดีถึงได้ จากไป ครับ
ก็เดี๋ยวแม่ก็อยู่กับหนูเลี้ยงหนูให้ดีค่ะ
ขอให้เป็นคนดีเหมือนคุณพ่อใช่ไหม อืม ค่ะ

อยู่กับลูกก็ร้องไห้ไม่ได้
เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะท่านรองผอคะ
อย่างเมื่อสักครู่ได้พูดคุยเรื่องของการประกอบอาชีพ ครับ
คุณหนิงก็บอกว่าก็จะพอหาช่องทางหลังจากนี้ต่อไป
ทางทางทางรองผอทางหน่วยงานมีมีแนวทางจะช่วยเหลือจะประสานในเรื่องนี้

คะ ในเรื่องของอาชีพ เอ่ออย่างวันนี้วันนี้เราก็ประสานไว้แล้วนะครับ ค่ะ
มีการช่วยเหลือเดี๋ยวคงจะได้พบกันนะครับ

ส่วนในเรื่องของอาชีพเอาไว้ เอ่อตอนนี้นะครับ
ได้พูดคุยกันแล้วบอกว่ายังสามารถทำงานต่อไปได้
ก็เป็นว่าถ้าติดขัดเมื่อไหร่นะครับ

ทางเรายังมีเครือข่ายนะครับ
ที่ร่วมเป็นพันธมิตรกับเราที่ยังมีงานให้ทำนะครับ
เพราะว่าคนดีที่อื่นก็มีนะครับ
เกิดเหตุปุ๊บ ไม่ได้ทำงาน
เราก็บอกว่าถ้างั้นบอกมาเราหางานให้ทำนะครับ

ในระหว่างที่ประสบความเดือดร้อนนะครับให้อยู่ได้
ก็เดี๋ยวจะได้ให้เบอร์กันไว้เบอร์โทรศัพท์กันไว้นะครับ
ถ้าติดขัดอย่างไรจะทำงานอะไรนะครับ
เราเรายังมีพันธมิตรที่สามารถจะช่วยประสานและดูแล
ท่านจะตามเรื่องคดีให้ด้วยใช่ไหมครับ

แล้วก็จะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ติดขัดได้ให้โทรหาเรานะครับ
แล้วเราจะช่วยประสานงานเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับ

แล้วก็ ขอบคุณพระองค์ท่านด้วยค่ะที่เมตตาค่ะ

คุณผู้ชมคะก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้
แล้วก็ในรายการรถปลดทุกข์ของเราเนี่ยนะคะ
วันนี้ยังมีอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่จะมามอบให้ค่ะ
จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าวปอนั่นเองนะคะ
วันนี้จะมามอบเงินเพื่อช่วยเหลือในรายการของเราอยู่ทางด้านนี้แล้ว
ท่านท่านรองผอคุณหนิงแล้วก็น้องชมพูไปตรงนู้นพร้อมกันเลยนะครับ

อันนี้ถือไปด้วยเลยครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับตัวแทนคณะกรรมการนักศึกษาวปอห้าสิบสองนะคะ
อยู่กับ ทางพลโทวัฒนาฤทธิ์เรืองเดชนะคะ รวมถึง พลอากาศตรีสมชายสังขมณีด้วยนะคะ
ที่จะมามอบเป็นเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งแสนบาทให้กับคุณรุ่งนภานะคะ
เชิญมอบให้กับคุณรุ่งนภาได้เลยค่ะ
ก็แสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบ
นี่เป็นเงินช่วยเหลือจากวปอหนึ่งแสนบาทนะครับให้คุณรุ่งนภา
เชิญทั้งสองท่านพูดกับคุณผู้ชมแล้วก็คุณรุ่งนภา
ทาง คณะนักศึกษาปปอสองห้าห้าสองก็ ขอแสดงความเสียใจ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
ขอให้ เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของชาติไทยต่อไปนะคะ ค่ะ
คุณหนิงมีอะไรจะพูดกับทุกท่านที่มาช่วยเหลือคุณหนิงในวันนี้บ้างไหมครับ
ก็อยากขอบคุณนะคะทุกหน่วยงานที่เอ่อทั้งสื่อโซเชียลค่ะ
ทั้งเอ่อตามเว็บไซต์ต่าง
หน่วยงานต่างๆรวมถึงตำรวจด้วยนะคะที่ตามคดีให้
ก็อยากจะขอบคุณมากมากค่ะที่ช่วยเหลือหนูอย่างถึงที่สุดอะค่ะ อ่า

เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศของการช่วยเหลือ
แล้วก็มามอบเงินช่วยเหลือมามอบน้ำใจให้กันในรายการรถปลดทุกข์แบบนี้เนี่ยนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราส่วนเรื่องทางคดีนะคะ
คุณรุ่งนภาทางรายการรถปลดทุกข์ก็จะมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็นำข้อมูลต่างมานำเสนอให้ทราบต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ

คุณครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งวันนี้เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งครับในการช่วยให้คุณรุ่งนภารวมทั้งน้องชมพูได้ผ่านช่วงเวลาที่เสียใจที่สุดนะครับ
เนื่องจากว่าเสีย หัวหน้าครอบครัวที่เป็นที่รักของครอบครัวไปวันนี้พวกเราทุกคนคงต้องบอกว่าต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณรุ่งนภารวมทั้งให้น้องชมพู่ได้เข้มแข็งมากขึ้น
และขอให้ทั้งสองคนมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของคุณพ่อในการทำความดีกันต่อไปด้วยนะครับ
เราพักกันสักครู่ในช่วงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรถปลดทุกข์กันต่อครับ